คุณผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราได้เงินแต่อีกส่วนหนึ่งบางคนเขาก็หวังพึ่งดวง
วันนี้วันที่แปดใช่ไหมอีกเก้าวันก็จะออกรางวัลกันแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็เลยรวบรวมเลขเด็ดเลขดังจากพ่อน้ำสองไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
พี่มนต์สิทธิ์คำซอยเขามาฝากเลขให้เราตั้งแต่เนิ่นจะได้ไปหาซื้อกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขาโพสต์เลขที่ชื่นชอบเปิดศักราชรับปีเสือให้แฟนคลับกันไปเลยนี่มาเป็นแพร่เป็นพัดเลยจ้า
เปิดศักระปีเสือปีขานมาเจ้าพ่อน้ำสองก็เอาเลยค่ะ
แฟนเฟซบุ๊คมนศิษย์เรียกร้องกันมาว่าโพสต์ยังวันที่สิบเจ็ดมกราคม
ซึ่งวันนี้เนี่ยสลากินแบ่งรัฐบาลเขาประกาศผลรางวัล สิบเจ็ด มกราคมนะ
เขาบอกว่าชอบเลขนี้เลยนี่เจ็ดห้าหนึ่งหกหนึ่งศูนย์และหก
อันนี้เป็นเลขที่เขาชอบเขาบอกเอาไว้แบบนี้
คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ

ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกกันยกใหญ่ว่า
ขอให้เห็งปังรับปีเสือนะคะ
ดิฉันสะดุดตาวิกเขาอะเออแหมทรงสายฝอซะเหลือเกิน
ผมสีทองเลย
ด้านลูกทุ่งสาวอินดี้อย่างเนสกาแฟ
ต้องบอกว่าปีที่แล้วเป็นอีกหนึ่งคนลูกทุ่งนะ
เหล่านักเสี่ยงโชคต่างยกให้เธอเป็นเจ้าแม่

โชคให้ลาบแฟนคลับตลอดเลย
ล่าสุดค่ะสาวเน็กกาแฟเธอโพสต์ภาพนี้
เป็นภาพเจ้าตัวคู่กับรถใหม่ป้ายแดง

ซูมอะไรจ๊ะซูมป้ายแดงถูกต้องไหม
เข้ามาพร้อมกับแคปชั่นว่ามารับสมาชิก
ก็ทำเอาเหล่า เอฟ ซี ต่างพากันโฟกัสนะคะที่เลขป้ายทะเบียนรถเนี่ยแหละนะคะซึ่งทะเบียนรถก็คือกไก่สองเก้าแปดเก้านครราชสีมาตามภาพเลยนะ จ๊ะ ค่ะ
แฟนคลับนอกจากจะพูดถึงป้ายทะเบียนแล้ว
ยังต่างพากันชื่นชมในความเก่งและขยันของลูกทุ่งสาวอินดี้
ที่ทำงานจนได้ของขวัญเป็นน้ำพักน้ำแรง

น้องก็สวยเลขทะเบียนรถก็สวยนะคุณผู้ชมนะ